พาคุณผู้ชมไปหมู่บ้านหนองแช่ไม้อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะคะ
ชาวบ้านที่นั่นพระสงฆ์ที่อยู่ในวัดแถวนั้นนะคะ
บอกว่ารู้สึกไม่สบายใจเลยที่เกิดเป็นภาพแบบนี้
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอัฐิกระดูกเกลือนไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
คำถามคือมาจากไหนแล้ววิญญาณของผู้ตายเนี่ย
ถ้ารู้รับรู้ว่าอัฐิกระดูกของตัวเองมาเกลื่อนแบบนี้
เขาจะไปสู่สุขติได้ไหม
ดูสิ เต็มไปหมดเลยนะฮะ นะ ค่ะ
แล้วในหมู่บ้านที่เนี่ยจะเกิดอาเภษหรือเกิดอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านหนองแช่ไม้ตะบนสะดาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ชาวบ้านแล้วก็พระสงฆ์ที่วัดราชประดิษฐ์
รับบอกว่ารู้สึกไม่สบายใจอย่างมากกับเรื่องนี้
แล้วก็อยากให้คนที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบ
ซึ่งคนส่วนใหญ่มองว่าอัฐิหรือว่าชิ้นส่วนกระดูกของผู้เสียชีวิต
ควรถูกนำไปฝังหรือว่าลอยอังคารตามประเพณี
มากกว่ากับการมาทิ้งเกลื่อนแบบนี้
ถ้าอัฐิก็ไปบรรจุโกรธซะนะครับถ้าเป็นเท่ากระดูกก็ลอยอังคาร
หรือว่าหาวิธีในการจัดการที่ดีกว่านี้
ใช่เรามีโอกาสไปพูดคุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้วัด
คุณพงศ์รอดกระโทกอายุห้าสิบสามปีบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะ
จะมีชาวบ้านจากสี่หมู่บ้านมาทำพิธีชาปนกิจ
ศพญาติพี่น้องที่วัดแห่งนี้แหละก็คือวัดราชประดิษฐ์เนี่ยนะคะ
ปัญหาเรื่องการพบอัฐิรวมถึงอุปกรณ์ต่าง
ที่นำมาใช้ในพิธีถูกทิ้งเกลื่อนรอบบริเวณวัด
รวมไปถึงทุ่งนานั้นเนี่ยมีมากว่าหนึ่งปีแล้วค่ะ
ปัญหามันสั่งสมมานานแล้ว
ก็เลยอยากให้สับปะเหลอคณะกรรมการวัด
เร่งแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังเพราะส่วนตัวเชื่อว่า
หากดวงวิญญาณคนตายรับรู้ก็คงไม่มีความสุข
ใช่ฮะจะไม่ไปสู่สุขตินะฮะทีนี้เรื่องเหล่านี้เนี่ย

เพราะว่าผู้ที่ทำหน้าที่ในพิธีผู้ประกอบพิธี
ทีนี้การเก็บเท่าเก็บกระดูกต่างไปจัดการจะทำยังไง

ค่ะไม่ใช่เฉพาะวัดราชประดิษฐ์เท่านั้นนะคะ
วัดหนองแช่ไม้ก็เจอลักษณะปัญหาเดียวกันคืออยู่ใกล้กันนะคะ
เอาเฉพาะวัดที่แรกก่อนวัดราชประดิษฐ์ค่ะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะคะ
พระนนท์ประสันโนบอกว่าก็เคยกำชับสับปะเหลอนะ
ให้จัดการเรื่องนี้ ให้เป็นกิจจะลักษณะให้เรียบร้อย
โดยเฉพาะชิ้นส่วนกระดูกที่เผาไหม้ไม่หมดรวมถึงเศษเท่าฐาน
แนะนำให้ญาติทำการฝังกลบให้เรียบร้อย
เพราะหากเททิ้งหรือว่ากองไว้รอบเมนก็อาจจะมีหมาแมวคาบไปไว้ที่อื่นได้
พร้อมทั้งฝากเตือนให้คณะกรรมการวัดเร่งแก้ปัญหาโดยเร็ว

ล่าสุดอีกวัดหนึ่งค่ะเจ้าอาวาสวัดหนองแช่ไม้
พระอาจารย์อ้วนยอมรับบอกว่าที่ผ่านมาก็เหมือนกันแหละ
เจ้าภาพหรือว่าญาติโยมของผู้เสียชีวิตที่มาประกอบพิธีชาปนกิจศพที่วัด
ก็เคยร้องเรียนเกี่ยวกับการทิ้งกระดูกเผาแล้วเกลื่อนแบบนี้เหมือนกัน

ซึ่งตนเองก็เคยตักเตือนทางสับปะเหลอไปแล้ว
ผู้ดูแลแล้วก็หลายครั้งนะคะ
แต่ก็ยังเกิดปัญหาในลักษณะนี้อยู่อีก
สร้างความไม่สบายใจให้กับชาวบ้านแล้วก็
ญาติของผู้เสียชีวิตเป็นอย่างมากค่ะ เราจะบอกว่าถ้าโยมอยากเป็นสัปเหร่อ โยมต้องต้องฟังเจ้า
วาดด้วย ครับ เดี๋ยวหนึ่งคือความสะอาดนี่มันต้อง
มีเพราะว่า ญาติใครเขาก็รักของบรรพบุรุษเขาไม่ล่ะพ่อแม่เขาเอาเขารักเลย หลวงพ่อที่ผ่านมาได้บอกเขากี่ครั้งนะครับ บ่อยแล้วเขาไม่ฟัง โอ้ยบอกบ่อย บอกบ่อยที่สุด ไม่ฟัง เออเนี่ยนะครับก็หลวงพ่อเนี่ยก็ต้องไปกำชับหน่อยนะ
จะต้องทำยังไงต่อเพื่อให้ญาติโยมเขาสบายใจนะฮะ
ก็ต้องหาแนวทางร่วมกันนะคะว่าจะไม่ทิ้งกระดูก
ลักษณะนี้ซึ่งไม่เหมาะสมแต่ถ้าเกิดว่าพูดคุยแล้ว
เกิดปัญหาขึ้นอีกทางวัดก็จำเป็นที่จะต้อง
ดำเนินการตามกระบวนการขั้นตอนต่อไปนะคะ
ส่วนว่าจะเชิญดวงวิญญาณหรือทำบุญให้กับเศษชิ้นส่วน
กระดูกหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีการปรึกษาหารือกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ